เอามาดูต่อกันที่หนุ่มหล่อคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ

ฝีไม้ลายมือการแสดงมาก็หลายเรื่องแล้ว

พัฒนาการได้ดีเกินคาดอยู่เหมือนกันนะ
ส่วนละครที่กำลังจะลงจอตอนนี้เปิดมาวันแรก
เขาบอกแม้อุตส่าห์ชมว่าเล่นละครดีขึ้นเล่นหนังดีขึ้น
เกรสสะพลโดนเขียนบทตาย
อ้าวคือมาออกปุ๊บฉากปุ๊บตายเลยนะฮะ
เจอแบบนี้หนุ่มตีของเราจะว่ายังไงไปฟังชัดจากปากคนหล่อคนนี้เลยจ้า
เป็นตอนแรกปุ๊บพลาทิพย์คือผมตายเลยครับ

เอาจริงแล้วตัวผมตัวพาราทิพย์เนี่ยเหมือนเป็นตัวคีย์หลักสำคัญในเรื่องที่ทำให้เกิดเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นมาอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่ต้องตกข่าวสาดไปนะตายแล้วออกมาแล้ว
ก็คือตายแล้วแต่ว่ายังมีมาแว๊บมาบ้าง
คนก็ชื่นชมอะไรอย่างนี้โดยองค์ประกอบภาพรวมทั้งหมดของหนังด้วย
แล้วก็เขาก็ชมทั้งน้องมินนี่ทั้งโอบแล้วก็ทั้งผมด้วย
หลายคนชมว่าพัฒนาการเราดีขึ้นรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีครับเพราะว่าเอาจริงภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของเกรท
เกรทก็อยากจะทำมันออกมาให้ดีที่สุดด้วย
ออกมาแล้วตายเลยก็จริงแต่ว่าก็ปังอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าตัวละครของเขาเป็นจุดสำคัญให้เรื่องนั้นดำเนินต่อไปนั่นเอง
เป็นตัวแบบว่าเดินเรื่องนั่นแหละนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวรอดูผลงานต่อไปของหนุ่มเกรสพลกันนะคะ